สีเลยสีดำ

เลยนะคะ
รู้จัก มือ

อย่าเพิ่งเล่น
น้ำมันต้องกินให้มีความสะอาด
อืม
กินให้มีความสะอาด
พร้อมพร้อม

กินให้มีความสะอาด

ได้ข่าวนะ เนี่ย มีแต่คนถามหาพวงกุญแจนี่
ต้องปากกาแล้วมั้ง ต้องมี เมจิก เตตาดำเลย ตาดำเลยดำ ครับวันนี้มาทำอะไรที่ศาลาส้มฉุนแห่งนี้ครับ
มาแก้บนพี่ส้มฉุนครับ
ที่บนไว้ว่าถ้าชนะในแมตช์นครปฐมจะมาแก้บนนะครับ
ฟุตบอล สิบสอง ลูก แล้วก็ชุดกีฬาอีก สิบสอง ชุดครับ อืม
คือเราก็มาหาส้มฉุนอยู่ตลอดก่อนแข่งประมาณนี้ ใช่ไหมครับ ใช่ใช่ครับ ก่อนแข่งหนึ่งวันครับแล้วก็หลังแข่งครับก็มา อืมก็คือตั้งแต่มาเนี่ย สาม

ก็ทำให้มีเหมือนเป็นแรงผลักดันเนาะ

แล้วก็คือจะมามาอยู่บ่อยๆอย่างเงี้ยนะ
ก็มาเรื่อยๆครับ ก็คุยกับส้มฉุนว่าจะมาเรื่อยๆครับ ครับ